คุณผู้ชมฮะเหตุที่เรียกว่าสะเทือนขวัญจริง
หนุ่มสิบห้าฆ่าเด็กสิบสองด้วยการใช้ค้อนทุบหัวเข้าไปจนเสียชีวิตนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะเด็กวัยสิบห้าที่ฆ่าเพื่อนก็หนีมาตรงริมหาด
ตำรวจพยายามที่จะไปจับกลุ่มตัว
แต่คือมองไปนะเหมือนกับเขาถือปืนแล้วก็เอาปืนแบบจ่ออยู่ตรงคางอยู่ตรงคอค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูภาพอันนี้เป็นภาพตอนที่ตำรวจเห็นไหม
กำลังปิดล้อมเพื่อที่จะเกลี้ยกล่อมแล้วก็จับตัวเด็กวัยสิบห้าคนนั้น
เดี๋ยวดูเหตุการณ์ตอนนี้หน่อยค่ะ
ออกไปออกไป ลงออกไป

คุณผู้ชมแล้วท้ายที่สุดนะตำรวจก็เห็นว่าเอ๊ะ
ปืนที่อยู่ในมือของน้องนั่นน่ะเป็นปืนปลอมนี่
ทีนี้ตำรวจก็เลยเข้าไปชาร์จแล้วก็จับกลุ่มตัวชายวัยสิบห้าปี
ชื่อว่านายโจ้ขอเรียกนามสมมุติแบบนี้นะคะ
แล้วในโจ้คนนี้แหละที่ก่อเหตุ
เอาค้อนไปทุบหัวเพื่อนรุ่นน้อง
ทำให้เพื่อนรุ่นน้องตายนะเด็กสิบสองตายเลย
ส่วนปืนที่พกอยู่เป็นปืนปลอมนะอันนี้นะ

ตอนที่ตำรวจควบคุมตัวไว้ได้แล้วนะฮะ
เออทีนี้จุดที่เกิดเหตุตรงนี้ค่ะอยู่ที่ซอยอนันตชัย
เขตเทศบาลเมืองชะอำที่เพชรชบุรีนะคะ
แล้วที่ห้องนอนชั้นสองตอนเจ้าหน้าที่ขึ้นไปตรวจสอบดู
ปรากฏว่าเจอศพของเด็กชายวัยสิบสองปีขอเรียกว่าน้องต้อนนะคะ
ซึ่งน้องเนี่ยเขาจะขายพวกถั่วขายพลุอยู่ริมชายหาดตรงนี้
ลักษณะการเสียชีวิตคือน้องนอนคว่ำหน้าอยู่บนที่นอน
เหมือนกับโดนของแข็งตีที่ด้านหลังค่ะ
ตีที่ไทยทอยแล้วก็กลางหน้าผาก
แล้วสภาพมันสะเทือนใจมากจริงคุณผู้ชม
เพราะว่ากระโหลกศีรษะแตกเลือดเปื้อนกระเด็นไปเปื้อนฝาผนังเลยนะคะ
เหมือนโดนทุบหัวไปหลายครั้งนะคุณ
ใช่ค่ะแล้วก็เด็กวัยสิบห้าปีพอหลังจากก่อเหตุเสร็จก็หนีนะ
หนีไปที่ตรงชายหาดชะอำเหนือ
ไปเจอตำรวจเนี่ยปิดล้อมจับกลุ่มแบบภาพที่คุณผู้ชมเห็นตอนต้นเนี่ยนะคะ

ใช่ค่ะทีนี้มันมีภาพนะคุณ
เป็นภาพกล้องวงจรปิดตรงข้ามกับบ้านที่เกิดเหตุค่ะ
ซึ่งเนี่ยจังหวะนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยไล่เรียงไปนะ
มีจังหวะที่มอเตอร์ไซค์มาจอด
คนขี่มอเตอร์ไซค์คือในโจ้คนที่ก่อเหตุนี่แหละค่ะ
แล้วมีเด็กอีกสองคนก็อยู่ที่บ้านหลังนี้นั่นแหละ
นี่นายโจ้เขาเพิ่งรู้จักเด็กสองคนจากการไปเล่นน้ำด้วยกันนะ
นี่เด็กสองคนฮะให้คุณผู้ชมดูดี
คือใส่เสื้อสีขาวคนหนึ่งใส่เสื้อสีแดงคนหนึ่งนะฮะ ใช่ค่ะ
เนี่ยก็ขี่มาที่หน้าบ้านหลังนี้
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะก็ขี่ออกไปที่ร้านสะดวกซื้อ
ช่วงสักประมาณเที่ยงคืนไปเจอกับน้องต้อน
หลังจากนั้นก็ชวนกันมาเลยกลายเป็นสี่คนเนี่ย
มาที่บ้านหลังเกิดเหตุมีทั้งในโจ้คนที่ทุบ
แล้วก็น้องต้อนคนที่โดนทุบแล้วก็เด็กอีกสองคนเนี่ยนะคะ
ช่วงประมาณสิบโมงเช้า
คุณผู้ชมดูภาพตอนเช้าภาพที่เด็กสองคนเนี่ย
คือเราไม่ได้เห็นเหตุการณ์นะแต่เป็นจังหวะที่น้องเนี่ย
เขาวิ่งวิ่งออกมา ครับ
ซึ่งเนี่ยค่ะเหมือนกับน้องเขาเขาหนีออกมา

เป็นเด็กที่ใส่เสื้อสีขาววัยสิบเอ็ดปี
แล้วก็เด็กชายอีกคนใส่เสื้อสีแดงวัยสิบสามปี
หนีลงมาจากอาคารที่เป็นจุดเกิดเหตุนะครับ
เพื่อที่จะหนีตายและพยายามที่จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่น
คือเด็กสองคนนี้ก็รอดตายมาได้นะฮะ
แล้วก็มาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่อยู่ในห้องเนี่ย
ปรากฏว่านายโจ้ซึ่งเป็นรุ่นพี่สุดนะอายุสิบห้าปีเนี่ย
เขาชวนเล่นเกม เล่นเกมแบบนี้
เกมที่ต้องจับมัดมือมัดปาก

แต่ทีนี้เด็กทั้งหมดนะทั้งสี่คนที่อยู่ในห้องนี้นะคุณ
ก็มีนายโจ้ผู้ก่อเหตุใช่ไหม แล้วก็มีน้องเสื้อขาววัยสิบเอ็ดปีน้อง เสื้อแดงวัยสิบสามปี ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็มีน้องที่ตายคือน้องต้อนอายุสิบสองปีเนี่ย
เขาบอกว่ายังไม่เล่นดีกว่า ขอนอนก่อนง่วง
จนกระทั่งรู้สึกตัวอีกทีตอนเช้านะคุณ
เด็กเหล่านี้ถูกจับมัดมือถูกจับมัดปากโดยคนที่ทำก็คือนายโจ้อายุสิบห้าปี
เป็นคนมัดมือมัดปากเอาไว้
จากนั้นนะครับก็มากระซิบข้างหูบอกว่าเราเล่นเกมฆ่ากันตายไหม

แล้วทีนี้เด็กบอกไม่เล่นหรอกแล้วก็กลัวด้วยเพราะถูกมัดถูกอะไรแล้วนะครับ
จากนั้นนายโจ้ใช้ค้อนในการที่จะฟาดในการที่จะทุบร่างหรือว่าทำร้ายเด็กทั้งสามคน
ปรากฏว่าเด็กสองคนนี้คุณเด็กสิบเอ็ดกับเด็กสิบสามเนี่ย วิ่งหนีออกมาจากตึกได้
ไปบอกผู้ใหญ่ไงบอกว่าให้มาดูหน่อยเถอะเนี่ยตอนนี้เด็กวัยสิบห้าเนี่ยกำลังแบบฆ่าเพื่อนแล้ว
ใช่ส่วนคนที่ติดอยู่ในห้องก็คือน้องต้อนคนตายเนี่ยโดนทุบหัวไปทีสองทีแล้วนะ
ตอนนั้นนะฮะยังบาดเจ็บสาหัสยังไม่ตายนะคุณนะ
แต่ทีนี้ตัวนายโจ้กลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง
เอาค้อนไปทุบน้องต้อนอีกหลายต่อหลายครั้ง
เขาบอกว่า เจ็ดแปด ครั้งจนต้อนเสียชีวิตคาห้องนะครับ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะตำรวจเนี่ยนะตำรวจสพชะอำ
ก็นำตัวนายโจ้วัยสิบห้าที่เป็นคนทุบหัว

ยังเป็นเยาวชนอยู่ก็ต้องสอบร่วมกับสหวิชาชีพด้วย
เบื้องต้นเนี่ยนะคะในโจ้เนี่ยมีอาการคือพูดจาวกไปวนมา
แล้วก็เท่าที่ตำรวจจับใจความได้นะ
ตำรวจบอกว่านายโจ้เขาไม่พอใจที่น้องต้อนพูดจาแบบกวนโมโห

เพราะว่าคำให้การของเด็กที่รอดชีวิตมาอีกสองคน

บังคับให้เอามีดแทงเพื่อน

หลังจากนั้นก็กลายเป็นเหตุการณ์ที่นายโจ้จัดการกับเด็กพวกนี้เอง
เอาจริงนะคุณสุดสกุลพอมันข่าวนี้ออกมา
การเรียนแบบเกมพฤติกรรมความรุนแรงที่เกิดขึ้นในเกม
แล้วก็เอามาใช้ในชีวิตจริงมันก็เป็นเรื่องที่ถูกพูดถึง
แต่ทีนี้เราก็ต้องไปถามพี่ของนายโจ้ผู้ก่อเหตุนะไปคุยกับพี่ชาย
พี่ชายเนี่ยเขาบอกว่านายโจ้น้องชายเขาเนี่ยนะมีพฤติกรรมติดเกม
แล้วก็ชอบใช้ความรุนแรงด้วยคนนี้นะคะพี่ชาย
แล้วก็บอกว่าน้องชายเป็นแบบนี้มาสองปีแล้ว
เล่นเกมแบบไม่สนใจใครแล้วน้องเนี่ยก็มักจะโมโหฉุนเฉียว
แล้วก็เชื่อว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นมาจากการเรียนแบบจากเกม
อันนี้ในมุมพี่ชายนะเรื่องคดีความ
พี่ชายบอกว่าให้ตำรวจดำเนินการไปตามกฎหมายเลย
น้องทำผิดก็ต้องรับโทษในสิ่งที่ทำ
อันนี้คือฝั่งของผู้ก่อเหตุ
ทีนี้ฝั่งผู้สูญเสียบ้างค่ะคุณผู้ชม
คุณแม่คุณแม่ของน้องต้อนเนี่ย
แม่เนี่ยคือคนที่ใส่เสื้อมัดย้อมเนี่ยนะคะ

แม่บอกนะบอกว่าคืนวันที่ยี่สิบธันวาในช่วงสี่ทุ่ม
น้องต้อนขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน

แล้วระหว่างนั้นนะคะสิ่งที่แม่ได้ยิน
แม่ได้ยินปลายสายมันเป็นเสียงโวยวาย
จากใครก็ไม่รู้แต่ว่าไม่ใช่เสียงของลูก

แล้วหลังจากนั้นลูกแม่ไม่รับโทรศัพท์เลย
จนตำรวจมาแจ้งว่าลูกเสียชีวิต
แม่บอกว่าอยากให้ดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุ
แล้วจังหวะนี้แม่ก็ใจสลายเหมือนกัน

เพราะว่าตอนแม่โทรไปตามลูกนะ

บอกว่าอะไรยังไงเดี๋ยวกูเล่นซะเลย
ก็เลยคาดว่าเป็นเสียงของนายโจ้วัยสิบห้า
ที่พูดกรอกโทรศัพท์
ตอนที่ผู้เป็นแม่คุยกับลูกชายซึ่งตายนะฮะ

พอเห็นศพลูกแม่ก็ลงไปกอดเลยนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวก็สอบถามไปยังผู้กำกับที่สพชะอำค่ะ

ตำรวจตั้งประเด็นเรื่องของการก่อเหตุเอาไว้สองเรื่อง

ตรวจในโจ้ปรากฏว่าไม่พบสารเสพติดในร่างกาย
อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือพฤติกรรมการเรียนแบบเกมค่ะ
แต่ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องหลักฐาน
คือสมุดบันทึกของนายโจ้เนี่ย

ว่าในสมุดบันทึกนั้นเขียนเกี่ยวกับอะไร

เขียนเกี่ยวกับหนังฆาตกรรมค่ะคุณผู้ชม

จดบันทึกเกี่ยวกับอาโตมี่สรีระร่างกายของคน
แล้วก็มีเรื่องของการฆ่าคนจุดตาย
ตำรวจถามเลยนะว่าทำไมอะทำไมต้องแทงไขสันหลัง เออเพราะว่าเอาจริงๆคือน้องคนตายนอกจากเจอค้อนทุบหัวแล้วนะคุณนะ ยังเจอ มีดแทงหลังอีกอะ และเป็นการแทงจุดสำคัญคือไขสันหลังเลยนะฮะ โดนแทงไขสันหลังอะ อ๋อ ใช่ค่ะทีนี้ตำรวจเลยถามไง

ว่าเด็กวัยสิบห้ารู้รายละเอียดแบบนี้เลยเหรอ
ซึ่งนายโจ้ก็ยอมรับค่ะว่าที่ต้องแทงไขสันหลังเพราะว่าเป็นจุดตาย
ตำรวจเลยถามไงรู้ได้ยังไงว่านี่คือจุดตาย
โจ้บอกว่าไงเคยศึกษาเรื่องนี้แล้วก็จดบันทึกเอาไว้ค่ะ

แล้วนอกจากนั้นเนี่ยพฤติกรรมการแต่งตัวของของตัวนายโจ้
ก็เรียนแบบตัวละครในเกมด้วย
ซึ่งคุณผู้ชมมันมีประเด็นเรื่องคลิปด้วยไง
ว่าตอนที่ก่อเหตุตัวในโจ้ตั้งกล้องมือถือ
แล้วถ่ายคลิปตอนที่กำลังทุบหัวน้องต้อน
ทีนี้ค่ะในเรื่องนี้เนี่ยนะคะคือยังไม่มีการเปิดเผยนะ
เดี๋ยวจะต้องให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้ตรวจสอบก่อน
เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากเลย
เป็นเหตุสะเทือนขวัญจริงนะฮะแล้วก็ถ้าความรุนแรง
เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนแบบพฤติกรรมในเกม
เรื่องนี้เราก็ไปถามนักจิตวิทยา
แล้วก็คุณหมอด้านเด็กเหมือนกันนะครับ
โดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยเดลทรีปาตี
กุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กและวัยรุ่น
เด็กวัยสิบห้าใช้ค้อนทุบหัวเด็กวัยสิบสองจนตายนะครับ
บอกว่ายุคสมัยนี้สังคมกำลังป่วยหนักขึ้นเรื่อย

เพราะว่าผู้ปกครองส่วนใหญ่ละเลยการดูแลบุตรหลาน
ปล่อยให้อยู่กับเทคโนโลยีจนสมองเด็ก
เสพติดการกระทำที่ผิดมาใช้ในชีวิตจริงนะครับ
ที่แน่ก็คืออันหนึ่งคือหมอเขาฟังแล้วสลดใจ
เพราะภาพที่น้องกำลังเล่ากันอยู่นั้นน่ะ
มันเป็นภาพที่เรานึกว่ามันเป็นแค่หนังอาชญากรรม
นึกออกไหมแต่อันนี้มันคือชีวิตจริง
มันก็สะท้อนให้เห็นเลยว่า มันแย่มากอะ
ต้องเป็นสังคมที่แย่มาก นะครับ
คุณหมอสุริยเดลยอมรับนะว่าการเยียวยาเด็กไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
สังคมต้องช่วยกันสร้างระบบเฝ้าระวัง
ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองเองสังคมชุมชนผู้ประกอบการร้านอินเตอร์เน็ต
ทั้งหมดคือองค์ประกอบที่ต้องมีส่วนในการต้องมีส่วนในการช่วยเฝ้าระวังทั้งสิ้นนะครับ
รวมถึงภาครัฐควรมีส่วนช่วยอย่างจริงจัง

โดยเฉพาะกฎหมายที่ล้าสมัยควรแก้ไขอย่างรวดเร็ว
ไม่ใช่รอฮะรอห้าหกปีแล้วค่อยปรับนะครับ
ไม่อย่างนั้นจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีกนะฮะ
วิธีแก้ไขเบื้องต้นที่ผู้ปกครอง
เอาผู้ปกครองก่อนนะ ผู้ปกครองทำอะไรได้บ้าง อา
คือถ้าเมื่อสังเกตพบว่าบุตรหลานมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป
เช่นเสพติดเกมเสพติดการดูหนังที่มีพฤติกรรมรุนแรง
กระทั่งเรียกแล้วยังไม่ฟังนะห้ามยังไม่ฟังเนี่ย
ควรรีบพาไปพบจิตแพทย์เพื่อทำการบำบัดทันทีนะครับ
สภาพเศรษฐกิจ แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้ที่เราก็จะต้องดูแลลูกหลานแบบคลุกวงในคำว่าคลุกวงในแบบจับถูกด้วยนะ ก็คือใช้พลังบวกในการสื่อสารกันดีๆ คุยกันดีๆ หากิจกรรมสัมพันธ์ มากกว่าให้หมกมุ่นอยู่กับเกมเบื้องต้นเนี่ยให้ใช้ผู้ใหญ่ที่เด็ก
รักอบอุ่นและไว้วางใจเนี่ย
เป็นคนที่ช่วยชักนำให้พาไปสู่จิตแพทย์
ในการได้รับการรักษาก่อนท่านนี้เป็นลำดับแรกเลย
ช่วยกันดูแลเฝ้าระวังลูกหลานของตนเองด้วย
ดูสามสัญญาณนะ ว่าเอ๊ะกิจวัตรประจำวันเสียไหม

แล้วก็กำลังอินมากขึ้นอารมณ์แรงขึ้น
พฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปแล้วนำไปสู่
จนถึงขนาดที่สามารถกระทำความรุนแรงได้แบบบ้าคลั่ง
เหมือนคนลงแดงนะฮะ ยาเสพติดอะลงแดงอะ ค่ะ
สามารถทำได้แม้กระทั่งบุปการีใครห้าม
ก็ไม่สนใจแล้วเนี่ย สามสัญญาณแบบนี้

ถ้ามีสัญญาณอย่างนี้ส่งเข้ารักษาครับ
นี่ค่ะคุณหมอก็แนะนำแหละ
จริงบอกว่าเรื่องแบบนี้มันต้องช่วยกันทุกภาคส่วนจริง
ผู้ปกครองเองใกล้ชิดกับเยาวชนใกล้ชิดกับลูกหลาน

ผู้ประกอบการเองเกี่ยวกับการจัดเรตติ้งเกม

แล้วคุณหมอก็บอกนะคะว่าการดึงพวกเทคโนโลยีมาใช้ในการดูแลบุตรหลานเนี่ย
เพื่อที่จะกำหนดวินัยในการทำกิจกรรมต่างของเด็ก
ที่ไม่ใช่เล่นเกมเพื่อการทำลายล้าง
อาจจะเป็นการเล่นเกมแล้วก็ออกกำลังกายอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ถ้าย้อนกลับไปนะฮะเมื่อผู้ปกครองของผู้ก่อเหตุ
เขาให้สัมภาษณ์นะคุณโดยเฉพาะตัวพี่ชายของผู้ก่อเหตุเนี่ย
เปิดใจกับทีมข่าวของเราบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
เคยเตือนน้องมาโดยตลอดนะทางครอบครัวพยายามเตือน
แล้วก็ว่ากล่าวโดยตลอดนะครับโดยพี่ชายเองนะฮะ
ก็พอเตือนบอกว่าโอ๊ยทำไมช่วงนี้เล่นเกมเยอะจัง
ช่วงสองปีหลังเล่นเกมจนหนักไม่สนใจใครเลยนะ
หนำซ้ำเนี่ยยังคุยคนเดียวอีกด้วยนะครับแล้วพี่ชายบอกว่าพอมาสังเกตตอนหลังๆนะ
ไม่ใช่ว่าไม่สังเกตนะไม่ใช่ว่าไม่เตือนไม่ใช่ว่าครอบครัวไม่ห่วงนะ
ปรากฏว่าน้องกลายเป็นคนสองบุคลิกแล้วอยู่กับเพื่อนก็อีกแบบหนึ่ง
อารมณ์ฉุนเฉียวโมโหร้ายแต่ถ้าอยู่กับคนในครอบครัวเนี่ย
ก็จะเชื่อฟังครับครับครับเออแต่พอออกไปอยู่ข้างนอกอยู่กับเพื่อนเนี่ย
มันแปลกไปเลยนะฮะและพี่ชายบอกว่าเชื่อว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้น
เป็นพฤติกรรมจากการเลียนแบบเกมเกมหนึ่งคุณเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดบนเกาะร้าง
อันนี้เกมอยู่ในมือถือนะเป็นเกมที่เหมาะสำหรับคนอายุสิบเจ็ดขึ้นไป
คือต้องมีวิจารณญาณแล้วนะฮะแล้วก็ลักษณะการเล่นคือขับรถเพื่อสำรวจแผนที่
แล้วก็ซ่อนในพุ่มไม้เพื่อซุ่มยิงและดักฆ่าคน
อย่างน้อยจะได้มีวิจารณญาณประมาณนึงแต่เนี่ยผู้ก่อเหตุที่เล่นเกมนี้คือสิบห้า ใช่นะฮะ
ครอบครัวเองพี่ชายเองบอกก็เตือน

เตือนทีไรนะเขาก็จะไม่พูดอะไร

แต่ครอบครัวก็พยายามที่จะดูแลแล้ว
ตอนนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ

ในการพิจารณาความผิดของลูกนะครับ